คุณผู้ชมวันนี้มีเรื่องราวน่ารักมาฝาก

กระแสของพี่หมื่นกับแม่กรเกด

ทำให้คนไทยแทบจะทั้งประเทศไทยเนี่ย
หันมาอนุรักษ์การสวมใส่ชุดไทยผ้าไทยมากยิ่งขึ้น
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ว่านอกเหนือจากบรรดาคนอย่างเราแล้วเนี่ยนะคะ
น้องหมาน้องแมวเขาก็มีชุดไทยเก๋ใส่แล้วเหมือนกันจ้า

เป็นอเจ้าหมากับอเจ้าเหมียว

เป็นพี่หมื่นเป็นแม่กรเกดกันหมดเลยนะคะ
เป็นความน่ารักไงคุณเห็นไหมว่ามันฮอตฮิตขนาดไหน
ฮอตฮิตไปยันน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของเราเลยทีเดียวนะคะ
มานี่มาในมาตรพี่หมื่นแม่กรเกดกันทั้งนั้น
จริงถ้าคนแต่งด้วยแล้วก็ไปเดินด้วยกัน
ก็อาจจะดูน่ารักดีนะเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของคุณธนิการสิริพิเชียน
เจ้าของร้านเป็นกรอบเป็นกรรม

ที่ตลาดถนนคนเดินจังหวัดเจียงใหม่นะคะ
ซึ่งพี่เขาขายมานานถึงเก้าปีแล้วนะ
ก็จะเป็นพวกชุดพื้นเมือง

มาเป็นแบบชุดน้องหมาน้องแมว
ให้ใส่กันมีผ้าขาดเอว
มีสบายจงกระเบนกันไปนะคะ

ลูกค้าที่มาซื้อก็ติดอกติดใจ

แต่ไม่ได้ถามว่าน้องหมาน้องแมวชอบแบบไหนเหมือนกัน
ไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
ปีแล้วค่ะ แล้วก็แรก ๆ ก็ทำชุดพวกชุดพื้นเมืองหม้อห้อมอะไรพวกเนี้ยค่ะ ช่วงนี้กระแส บู
เพสันนิวาสดังก็เลยลูกค้าขอให้
ทำก็เลยลองทำชุดนางเอกดูก่อน แล้วก็ต่อมาก็เป็นชุด ท่าน

ชุดอะไรฮะ โอ้โหมากันทั้งเรื่องเลยนะ พี่ผินพี่แย้ม

ให้น้องมงน้องหมาใส่กระโจมอกได้เหรอ ไม่ได้เหรอ

คือเมื่อวานนี้ดิฉันไปเดินห้างสรรพสินค้าที่
เขาพาแบบว่าสุนัขเข้าไปได้ก็ใส่ชุดไทยกันเต็มเลยอะ อินเทรนด์ไปถึงสุนัข
อินเทนจริงน่ารักมากนะคะ
แม่ค้ายังบอกอีกด้วยว่าชุดที่สั่งเยอะที่สุดออเดอร์เพียบ
ก็จะเป็นชุดของพี่หมื่น อยากจะเป็นพี่หมื่นกันนะคะ
ใครสนใจอยากได้ความน่ารักแบบนี้ก็ไปสั่งกันได้เลย
เข้าไปติดตามกันได้ราคาตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อย บาท
ไซส์ของน้องหมานะตัวเล็กก็ถูกหน่อยตัวใหญ่ก็แพงหน่อยนะคะ
นั่นแหละค่ะสั่งกันล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
แม่ค้าเนี่ยทำเองออเดอร์แน่นเพียบเลยนะจ๊ะ